คุณผู้ชมช่วงนี้จะพาไปดูความยิ่งใหญ่ของเทศกาลไทย
ที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะจัดขึ้นทุกปีเลย
มีที่โอซาก้าบ้างแต่ว่าอันนี้ที่จะพาไปดูเนี่ย
จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนะคะ

เป็นงานเทศกาลไทยณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ
จัดขึ้นที่สวนสาธารณะโยโยกินะคะ
ได้รับความนิยมจากชาวไทยในญี่ปุ่นแล้วก็ชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก
เทศกาลนี้เขามีการนำเสนอมุมมองใหม่เกี่ยวกับประเทศไทย
ภายใต้คอนเซ็ปต์ยิ่งรู้จักยิ่งรักประเทศไทย
ในงานเนี่ยผลไม้ไทยนี่เพียบเลยนะคะที่คนญี่ปุ่นเขาชอบ
ทุเรียนมะม่วงมังคุดผลิตภัณฑ์จากโอท็อป
ขนกันมาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยาว์
แล้วก็เน้นประชาสัมพันธ์ของดีในประเทศเรานี่แหละ
รวมถึงที่สำคัญเลยนำเสนอศิลปะวัฒนธรรม
ให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จักมากขึ้นด้วย
การจัดงานเทศกาลไทยณกรุงโตเกียว
มีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์
เผยแพร่ขนบธรรมเนียมเอกลักษณ์
การบริการการท่องเที่ยวอาหารผลไม้
สินค้าขึ้นชื่อของไทยให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมมากขึ้น
โดยได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนทั้งกรุงโตเกียวแล้วก็อีกหลาย ๆ จังหวัดค่ะ
เดิมเนี่ยงานเทศกาลไทยเนี่ยเริ่มมาจากงานเทศกาลอาหารไทย
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้พัฒนาขึ้นมา
จนกระทั่งเห็นว่าเราควรจะพัฒนาประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปทุกมิติเนี่ย
ได้รับความนิยมในหมู่ชาวเพื่อนญี่ปุ่น
ชาวญี่ปุ่นก็ไปเที่ยวเมืองไทยเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งจุด ห้า ล้านคน
ล้านห้าแสนคนนะครับอย่างน้อย
คนไทยเนี่ยปีที่แล้วมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน
โดยเทศกาลไทยณกรุงโตเกียวครั้งที่ ยี่สิบ นี้จัดเป็นเวลา สอง วัน
ผู้เข้าร่วมงานมีทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นประมาณ สามแสนถึงสามแสนห้าหมื่น คน
คนเยอะมากนะ ครับนอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากชมรมนาฏศิลป์ ใช่ค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นแชมป์หน้าตสินประเทศไทยรางวัลถ้วยพระราชทาน แปด ปีซ้อน
ได้เดินทางไปทำหน้าที่ยุวทูตวัฒนธรรม
โดยครูจารุณีสุธิสวรรค์หรือว่าครูแหงวบอกว่า
โรงเรียนแห่งนี้ได้ถูกเชิญมางานเทศกาลไทยเป็นปีที่สี่แล้ว
กรุงโตเกียวสามครั้งแล้วก็ที่โอซาก้าหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้ได้แบ่งการแสดงเป็นสองชุดครับ
แต่ละวันที่นำการแสดงมา
ก็จะมีการนำเสนอคอนเซ็ปต์ความสัมพันธ์อันดีไทยญี่ปุ่น
ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี และก็วัฒนธรรมทั้งสี่ภาคของไทย

การแสดงทั้งสองวันนี้มีความต่างกันตรงที่ว่า
เราต้องการนำเสนอความเป็นไทยให้ครบทั้งสี่ภูมิภาค
แต่ด้วยการจำกัดเวลาของการแสดง

จะมีภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
ต่อด้วยสารสัมพันธ์มิตรมัยตรีไทยญี่ปุ่นนะคะ
แล้วส่วนวันที่สองเราก็เอาความเป็นอัตลักษณ์ของเรา

แล้วก็นำเสนอการแสดงของภาคเหนือ
แล้วต่อด้วยของภาคกลางแล้วก็สารสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
จากนั้นรูปแบบการแสดงและการออกแบบการแสดงเนี่ย
เราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ให้สมบูรณ์ที่สุด
และจากนั้นถึงจะเป็นการซ้อมประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
นอกจากการแสดงของน้องๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง แล้วนะครับ
ยังมีอาจารย์ธนิษฐศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ
ได้ไปโชว์ลีลาขลุยไทย
ก็ถือว่าเป็นการไปแสดงตามเสียงเรียกร้องนะครับ
แล้วก็ยังมีคุณบานเย็นรากแก่นราชินีลูกทุ่งหมอลำ
โฟร์ตี้เอทนะ ลาล่าลูลูก็ไปนะครับ

รวมถึงศิลปินอีกจำนวนมากที่ไปแสดงที่ญี่ปุ่นในงานครั้งนี้นะครับ